เขาบอกว่ามันกลายเป็นดราม่าระอุในโลกโซเชียล
กระทบไปถึงหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการดูแลถนนเส้นนี้
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าจริงก็เป็นหนึ่งคนที่ประสบกับเรื่องภาวะน้ำท่วมแถวเส้นปทุมธานีนะคะ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมภาพอันนี้มันถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก
ถามว่าทำไมรถกระบะคันนั้นถึงเอียงกระเท่เล่อยู่แบบนั้น
ก็เพราะว่าถ้าฝนมันตกลงมาหนักเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมขับมา
คุณผู้ชมจะรู้ไหมว่าผิวถนนมันไม่เสมอกัน
แล้วจะเห็นไหมว่ามันมีรูหรือมีท่อระบายน้ำที่ไม่ได้ปิดอยู่
มันไม่มีทางเห็นอยู่แล้วเช่นเดียวกับกระบะคันนี้
คิดว่าผิวถนนจราจรมันก็คือเหมือนกันหมด
อันนี้เป็นภาพก่อนด้านซ้ายที่เราวงสีแดงไว้ให้
คนตกลงไปเนี่ยมิดเลยนะเนี่ยจมลงไปได้เลยนะคะอันตรายจริง
สุดท้ายมันเกิดเหตุจนได้ค่ะเมื่อรถกระบะคันนี้
อยู่ในท่อระบายน้ำแบบนั้นเนี่ยชาวเน็ตพอเขาเอาภาพมาเปรียบเทียบให้ค่ะ
เราเลยก็อยากจะลงพื้นที่ไปดูสักหน่อย ผู้สื่อข่าวก็ไปดูตรงนี้
มันเป็นทางโค้งที่เขาเรียกกันว่าโค้งสแตนเลย์ค่ะ ใช้สัญจรจากสี่แยกตลาดพูนทรัพย์มุ่งหน้ารังสิต
อยู่แถวแถวอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีตรงนี้แหละค่ะ ทางด้านของผู้จัดการร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
นายอนันต์สังเผือกเนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นนั่นแหละ
ก็ตอนที่ฝนตกน้ำท่วมขังตรงเนี้ยจริงจริงอะนะ
แล้วมันมีหลุมอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าในเวลาไล่เลี่ยกันอะ
อันนี้พยานแถวนั้นนะคะเขาบอกมีรถสองคันโดนแบบนั้น
โอ้โหเกิดลักษณะแบบนี้บ่อยด้วยเวลาที่ฝนตกหนัก
วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาแก้ไขหน่อยค่ะ
ทีนี้ไปต่อเลยนะคะกันที่เจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงปฐุมธานี
นายนารากรพลอยสกุลค่ะบอกแบบนี้ว่า
สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาบอกว่าคนขับเนี่ยอาจจะไม่ชินทาง
เลยทำให้เข้าใจว่าถนนเนี่ยนะคะพื้นถนนรถออกขวามันก็เลยกลายไปตกร่องอยู่ตรงนั้น
เจ้าหน้าที่ทำยังไงล่ะไปตรวจวัดระยะทางช่วงทางโค้งที่เกิดเหตุละ
เดี๋ยวตอนนี้จะใช้วิธีเอากลวยยางไปวางตามแนวทางโค้งนะ
เพื่อให้รถมองเห็นว่ามันเป็นช่วงไหลทางลดการเกิดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้อีก
เพราะว่าเป็นไปได้ที่ฝนจะตกอยู่แบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเขาจะถอดเสาไฟส่องสว่างที่เกิดเกิดอุบัติเหตุ ค่ะ
เอาไปเก็บไว้ที่หมวดการทางปฐุมธานีจะได้ไม่กีดขวางการจราจร
เดี๋ยวเอาเรื่องเสนอต่อผู้บังคับบัญชาหาทางป้องกันในระยะยาวด้วย

งั้นต้องทำเป็นแนวกั้นเลยเนอะเหมือนกับเป็นเสาเหล็กกั้นแบบนี้ไปเลยนะคะ
จะได้ไม่ชนหรือว่าไปเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะ
มันตกได้จริงอะพี่ป๊อปเพราะเมื่อกี้น้ำท่วมขึ้นมาพวกเราไม่มีทางเห็นถ้า
ถ้าเกิดชาวเน็ตเขาไม่เอารูปก่อนมาโพสต์ให้เราดูเราจะไม่รู้เลย
ใช่ ดูเรื่องนี้